ไปดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครนายกมีอุบัติเหตุรถพ่วงสิบแปดล้อเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง

คนขับอายุหกสิบห้าปีเสียชีวิตติดอยู่ในรถนะครับ
มีคนบอกว่าเห็นรถคันนี้ขับผิดปกติ
ระยะทางเกือบร้อยเมตรก่อนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจสภ.เมืองนครนายกและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ บนถนนสายดงละครบ้านสร้างในพื้นที่ตำบลศรีจุฬา

ที่เกิดเหตุพบรถพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกตู้ทึบ
ตกอยู่ในบ่อน้ำข้างทางด้านหน้ารถพังยับเยิน
ภายในรถพบนายกัณหาแข็งบุญอายุ หกสิบห้า ปี

สภาพศพคอหักและขาหักทั้งสองข้าง
เมื่อนำศพออกมาได้จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถพ่วงสิบแปดล้อขับสวนมาอยู่ด้านหน้า

แล้วตกลงไปในบ่อน้ำข้างทาง
ขณะที่เพื่อนร่วมงานซึ่งขับรถผ่านมาประสบเหตุ

กำลังขับรถไปส่งเครื่องดื่มชูกำลัง

ซึ่งปกติผู้ตายจะขับรถส่งของผ่านเส้นทางนี้ทุกวัน

คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน

ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุพบส่วนหัวของรถบรรทุกน้ำมัน
นขึ้นไปอยู่บนแท่งแบรีเออร์และท่อเหล็กที่กำลังก่อสร้างถนน

หงายท้องล้อชี้ฟ้าพังยับเยิน
ภายในรถกระบะพบนายสิทธินันบุญกุศลอายุ ยี่สิบสอง ปีคนขับ

เหล็กป้ายก่อสร้างเสียบเข้าที่ลำตัวซีกขวาของนายสิทธินัน
จนเห็นอวัยวะภายในอาการสาหัสแต่ผู้บาดเจ็บยังมีสติดี
เจ้าหน้าที่จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบรรทุกน้ำมันเปิดเผยถึงวินาทีชีวิตว่า
ขณะเกิดเหตุขับรถอยู่เลนซ้ายมุ่งหน้าจังหวัดระยอง
ส่วนรถกระบะคู่กรณีขับอยู่เลนกลาง
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่เสียหลักมาชนรถบรรทุกน้ำมัน
ทำให้รถเสียหลักปีนขึ้นไปบนแท่งเบรีเออร์และท่อเหล็ก
เจ้าหน้าที่เตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องหน้ารถ
คนที่สัญจรผ่านไปมาเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
เกิดอุบัติเหตุรถชนกันสามคันรวดบนถนนลบบุรีราเมศ
จังหวัดสงขลาที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก
ท้ายรถจักรยานยนต์และพุ่งชนท้ายรถกระบะรับส่งนักเรียน
ทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์กับนักเรียนอีกหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บ
ก่อนเกิดเหตุรถกระบะรับนักเรียนมาทั้งหมด สิบห้า คน
เพื่อไปส่งตามบ้านต่างๆ โดยมีรถจักรยานยนต์และรถบรรทุกสี่ล้อเล็ก ขับตามหลังมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถกระบะเลี้ยวซ้ายกระทันหันทำให้รถอีกสองคันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ผู้ภัยเข้าช่วยเหลือวัยรุ่นชายคนหนึ่งที่ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนน
หลังขี่รถจักรยานยนต์ชนขอบทางแล้วเหินพุ่งข้ามทะลุแนวก่อสร้างทางยกระดับถนนเลี่ยงเมืองตัดใหม่
ในพื้นที่บ้านศรีหมวดเกล้าตะบนชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หนุ่มคนนี้ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าและมีแผลถลอกตามร่างกาย
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถจักรยานยนต์ถลายไปชนกับป้ายแจ้งเตือนจุดก่อสร้างสภาพหน้ารถพังยับเยิน
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บขี่รถออกมาจากบ้านพักที่อำเภอห้างฉัดเพื่อไปทำธุระ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ รถตกหลุมแล้วชนขอบทางเหินข้ามแผงกั้น ตกลงมาได้รับบาดเจ็บดังกล่าว